หน้ากากอนามัยให้ตำรวจดูเลยนะ
ปากเจอปากเนี่ยเจอมีเลือดออกนะฮะ

โดนผู้ชายชิงทรัพย์ชิงเงิน

เพราะสาวคนนี้เป็นพนักงานเคอรี่
แล้วก็เธอขับรถคันนี้นะครับ
เธอเอาเงินของบริษัทอยู่ในรถ
ขณะที่จะเอาเงินไปส่งบริษัท
ปรากฏว่าเจอคนร้ายมากันสองคน

ส่วนคนซ้อนร่างทวมลงจากรถมา

เธอก็ลงไปนะฮะเพราะว่ากลัว
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยหูตบเธอ

ใช่ฮะเนี่ยเธอเปิดให้ดูเห็นไหม เออปากบวมเลยฮะ

เป็นแผลเลยมันปากแตกเลย

คนร้ายนะมันทั้งตบทั้งชกหนูนะฮะ
ทีนี้ครับตำรวจก็รับแจ้งความจากเธอเอาไว้

และผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาวจิตราพรบุญเทียน
เป็นพนักงานส่งพัสดุของบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะ
บอกโอ้โหหลังคนร้ายทั้งตบทั้งมีดจี้
แล้วก็ชิงเงินเธอไป สองหมื่น บาทซึ่งเป็นเงินของบริษัท
เธอก็เลยต้องมาแจ้งความแบบนี้นะครับ
ปรากฏว่าเรื่องนี้ตำรวจนะฮะก็คือภูมิกับการสพบ้านบึง
สั่งลูกน้องเลยลูกน้องลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุซิ
มันมีหลักฐานอะไรที่ทำให้รู้ว่ามีโจรมีคนร้ายเนี่ย
จี้ชิงเงินตรงนั้นปรากฏลงพื้นที่คุณ
ไม่พบหลักฐานอะไรที่มันเข้าเขาเลย ทำไมอะ
ไปถามชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่รู้จักรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายเลย
ชาวบ้านไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่ามีคนถูกจี้ชิงเงินอะไรตรงนี้
ต้องขยายผลต่อสิ ครับ ต้องขยายผลต่อนะครับ
และทีนี้ตำรวจเขาไปขยายผลจากคนมาแจ้งความนี่แหละครับ
นางสาวจิตาพรขอดูพวกหลักฐานทางการเงิน
บัญชีอะไรของเธอต่างการโอนเงินต่าง
ปรากฏพบว่าผู้หญิงคนนี้มีการโอนเงิน สองหมื่น บาทไปยังบัญชีบัญชีหนึ่ง
ตำรวจก็เลยบอกเอ๊ะเนี่ยเงินตรงนี้น่าสงสัย

ผู้หญิงคนนี้ยอมรับสาภาพทั้งหมดกุเรื่องขึ้นมาเอง

โดนตบโดนปากเจออะไรอย่างนี้กุมาหมด

อันนี้ไม่รู้นะว่าทำไมปากถึงเจอ

ตอนที่เธอปากเจอเมื่อกี้นะเธอเล่าเป็นตัวเป็นตาเลยนะ
แต่ตอนนักข่าวถามน้องเอาเงินไปไหนเงียบ

เงียบหมดเลยแต่เธอให้ปากคำกับตำรวจแหละ
สารภาพแหละว่าทั้งหมดกุเรื่องขึ้นมาเอง
เงินเอาไปใช้เพราะเป็นหนี้
เรื่องของพนันฟุตบอลยูโร
ยูโรตอนนี้แหละ ที่กำลังแข่งเล่นกันอยู่เนี่ยฮะ
เธอเป็นหนี้ครับก็เลยเอาเงินไปใช้

ทีนี้ก็ถูกตำรวจแจ้งข้อหานะครับ

ก็ต้องทำร้ายตัวเองใครจะมาทำให้ เจอขนาด
คือมันต้องทำให้มันเหมือนมากขนาดนี้